คุณผู้ชมค่ะใกล้เข้ามาแล้วนะคะใกล้เข้ามาจริงค่ะ
สำหรับช่วงเวลาแห่งความสุขนั่นเองประจำวันเสาร์

หลังจากที่ถ่ายกรรมกันมาอย่างเข้มข้นเลย

เล่าถึงดีเอ็นเอความเป็นละครไทยรัฐได้เป็นอย่างดีเลย
ติดตามรายการรายละเอียดนะคะจากสกู๊ปชิ้นนี้ได้เลยค่ะ
ทีวีเตรียมขนความสุขชุดใหญ่มอบให้กับคุณผู้ชม ผ่านผลงาน
ละครรสใหม่เอาใจแฟนช่อง โดยไม่ทิ้งกลิ่นอายความเป็นไทยรัฐทีวี เริ่มต้นความสนุกที่สื่อถึง

การรับบทหนุ่มเหนือครั้งแรกของอินดี้
ผสานเรื่องราวความเป็นเกษตรแบบยั่งยืน

ที่จะทำให้คุณผู้ชมลุ้นว่าคู่กัดจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นคู่กันหรือไม่
ยาฮู
ร่วมสร้างสีสันด้วยออฟสุพนัทนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างสมจิตท็อปดารณีนุช
ผู้ประกาศข่าวสาวจากไทยรัฐทีวีใบตองรัชตะวัน
เชอรี่รัตนภัยทูลภายใต้การกุมบังเหียนธัญญาธัญเรศ
ความสนุกครบรถเคลียร์พื้นที่หน้าจอไว้
มิถุนายนนี้เสิร์ฟความฮาส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมค่ะ
เอกลักษณ์สำคัญของไทยรัฐทีวีที่เด่นชัดอีกหนึ่งอย่างก็คือ
การันตีผลงานการเป็นผู้จัดและผู้กำกับพี่หนุ่มอัธพรซึ่งก็เป็นแฟนข่าวไทยรัฐทีวีด้วยเช่นกัน
ได้ชินชินวุฒิประกบแป้งสรัญชัดรับบทนักข่าวตัวตึง
ร่วมด้วยอีทโปรงลาง ดาวพิมพ์ทอง
ละครจะดำเนินเรื่องโดยใช้ข่าวดังบนหน้าจอไทยรัฐทีวีที่ทุกคนคุ้นเคย
ลำดับเรื่องราวใหม่ผสมความบูแอคชั่นและคอมเมดี้
เชิญชวนคุณผู้ชมมากัดทุกข่าวขย่ำทุกความจริง
ดีเดย์กันยายนนี้ค่ะ
คอลัมป์ดังของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จะกลับมาในรูปแบบของละครสิรานีที่รัก
อำนวยการสร้างโดยบริษัทซันเดย์เทเลวิชั่นจำกัด
เรื่องราวความรักที่ประกอบไปด้วยหกตอนย่อย
นักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เตรียมฟาดดราม่ากันเพียบ
ไม่ว่าจะเป็นต้อมรัชนีกร เอพศิน ลินนุสรา เต๋าภูสิน
ประเดิมตอนแรกด้วยลูกสาวพญานาคธัญญาอาสยาม
ฟาดดราม่ากับเชนนัทวัฒน์กับตอนวังวนชู้
เริ่มตอนแรกพฤศจิกายนนี้

จี๊ดจาดมากโดยเฉพาะผู้ประกาศของเรา
เชอรี่กับใบตองคือจี๊ดสุด อยากรู้มากเลยว่าชีจะรับบ
เป็นอะไร เดี๋ยวมาเราต้องขอลายเซ็นแล้วนะแม่ เพื่อนเป็นดาราแล้ว
ครบรถมากเลยทั้งเฮฮาทั้งสืบสวนแล้วก็นี่สนุกด้วย
วังวนชู้ที่ฉันชอบมากธัญญาอาสยาม
ติดตามได้นะคะเริ่มละครเรื่องแรกนะคะวันที่สิบ สิบมิถุนายน